ในช่วงปีใหม่ปีนี้คุณผู้ชมที่ไม่อยู่บ้านหลายวัน
จะพาไปรู้จักกับระบบบ้านอัจฉริยะ
ที่คุณผู้ชมนั้นสามารถเปิดปิดไฟได้อย่างอิสระ

วิธีการจะทำอย่างไรติดตามพร้อมกันจาก
รายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
แสงไฟในบ้านค่อยๆสว่างขึ้นทีละจุด

แต่ความจริงไฟนี้เปิดขึ้นอัตโนมัติ
ที่ผลิตคิดค้นอุปกรณ์นี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ค่ะ

และจำเป็นต้องเพิ่มความปลอดภัยให้กับบ้าน
ขณะเดียวกันก็ประหยัดพลังงาน
เพราะสามารถเปิดปิดได้ตามเวลาที่กำหนดค่ะ
จุดเด่นคือติดตั้งง่าย ใช้งานง่ายๆ
และสำคัญที่สุดเลยคือมันต้องครบวงจร
หมายความว่าไงหมายความว่าลูกค้าซื้อไปเนี่ย
เราต้องมีบริการติดตั้งให้เขาได้
ขณะเดียวกันเนี่ยต้องมีเรื่องของลักษณะของหลังการขาย
มองผลิตภัณฑ์เหมือนรถ เหมือนรถยนต์นะครับ
ซื้อไปแล้วเนี่ย เขาต้องรู้สึกว่า
เราดูแลเขาได้จนตลอดรอดฝั่ง

เราก็ยังต้องดูแลเขาต่อให้ได้เหมือนกัน นะครับ

ติดตั้งง่าย ใช้งานง่ายตอบโจทย์คนไทย
การติดตั้งสวิตช์อัจฉริยะทำได้ง่าย
โดยใส่แผงสวิตช์อัจฉริยะเข้าไปแทนสวิตช์ไฟอันเดิม
จากนั้นก็สามารถเลือกเวลาเปิดปิดไฟได้อย่างอิสระ
โดยมีราคาขายเพียงหลักพันต้นๆเท่านั้นเองค่ะ
การตั้งค่าเนี่ยเราก็สามารถตั้งผ่านแผงนี้ได้เลย
ด้วยการที่ว่า ตั้งเวลานาฬิกาปัจจุบันก่อน
เช่นตอนนี้เนี่ย สิบนาฬิกา ห้าสิบหกนาทีสมมุติก่อน
เราโอเคแล้วนี่คือเป็นเวลาปัจจุบันที่ตรงแล้ว
จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถตั้งเวลาบนนี้
เช่นเราอยากให้สวิตช์ที่ หนึ่ง เปิดกี่โมง

สมมุติตอนนี้มันหน้าหนาวละ
ก็อาจจะสว่างช้าหน่อยนะครับ เรียบร้อยละ

เปิดตอน สิบแปด สิบหก แล้วปิดตอนหกโมงเช้า
สวิตช์ที่ สองทำการหลักการเดียวกันเลย
เราเลื่อนมานี่สวิตช์ที่สองนะครับ ก็เหมือนกัน
เราอาจจะไม่ต้องเปิดพร้อมกันก็ได้ ตัวนั้นอาจจะเปิดดึกหน่อยสองทุ่ม
แล้วก็ปิดก่อนได้ ปิดสักเที่ยงคืน สมมุตินะครับ นี่คือสวิตช์ที่สองแล้ว
สวิตช์ที่ สาม ก็เหมือนกัน ตั้งเวลาเหมือนกันเลย ตั้งเปิดตั้งปิด
นี่คือได้สามสวิตช์สามจุด สามสวิตช์สามจุดแยกอิสระเลย นะครับทำให้เหมือนเราอยู่บ้านจริงๆ
นอกจากนี้นะคะบริษัทยังได้ต่อยอดสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เป็นรอกยกโคมไฟ
เพื่อแก้ปัญหาบ้านที่มีโคมไฟหรือแชนเดอเลียบนหลังคาสูง
ให้สามารถนำลงมาทำความสะอาดเปลี่ยนหลอดไฟได้ง่ายขึ้นอีกด้วย
ผ่านระบบรอกสลิงที่คำนวณการทำงานยกขึ้นลงมาแล้วอย่างดี
การทำงานของรอกยกคมไฟก็ง่ายค่ะ
เพียงใช้รีโมทกดสั่งการโคมไฟสูงแค่ไหนก็ลงได้อย่างนุ่มนวล

วิ่งต้องช้าๆและที่สำคัญคือเรื่องของการตัดต่อสายไฟ
ว่าทำยังไงล่ะเวลาให้โคมเวลาเลื่อนลงมาจากข้างบนใช่ไหมครับ
สายไฟมันต้องตามลงมาด้วย จะทำอย่างไรให้ดูแลเรื่องนี้ให้ได้
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นความต่างกันโดยสิ้นเชิง
แต่ว่าก็ถามว่าตลาดในในโอกาสในตลาดนี้เนี่ยมีนะครับแล้วสุดท้ายมันก็เลยเกิดตลาดใหม่
เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย ต้องผมเชื่อว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยเหมือนกัน
เพราะว่าเราคือหนึ่งในห้า ของผู้ผลิตในโลก
ปัจจุบันมีเพียง ห้า ประเทศในโลกเท่านั้นนะคะ ที่ผลิตรอกยกโคมไฟ
หนึ่งในนั้นก็คือไทย อเมริกา เกาหลี อังกฤษ และญี่ปุ่น
ผู้ประกอบการจึงมองว่าโอกาสทางธุรกิจยังมีอีกมาก
นอกจากนี้รอกยกโคมไฟยังขยายไปในโรงงานอุตสาหกรรม
ที่จำเป็นต้องเปลี่ยนหลอดไฟทำความสะอาดโคมไฟ
ให้ถูกต้องตามมาตรฐานสากลอีกด้วย
ทั้งนี้ในการขยายธุรกิจผู้ประกอบการบอกว่า
แหล่งเงินทุนมีความสำคัญอย่างยิ่ง
โดยเฉพาะการขยายตลาดไปในประเทศเพื่อนบ้าน
ที่ต้องมีแหล่งเงินทุนและที่ปรึกษาด้านการเงินที่ดีค่ะ
แบงก์กรุงเทพเป็นแบงก์แรกเลยที่เข้ามาดูแลเรา
แล้วก็ช่วยเราอันแรกนะครับ ในการให้เงินหมุน

เรามองต่อว่าในอนาคตถ้าเราจะส่งออก
การส่งออกตรงนี้เนี่ยธนาคารก็จะเข้ามาช่วยเราเหมือนกัน
ในการจัดสรรเงินในการช่วยส่งออก
รวมไปถึงการช่วยสกรีนคือการช่วยดูคู่ค้าเราว่ามีความน่าเชื่อถือ
ส่วนการแข่งขันผู้ประกอบการมองว่า
สวิตช์ไฟอัจฉริยะและรอกยกคมไฟ
ยังไม่มีคู่แข่งค่ะ เพราะสินค้าทุกตัวถูกคุ้มครองโดยสิทธิบัตร
แต่ประตูรีโมทอาจมีคู่แข่งบ้าง
บริษัทจึงออกแบบสินค้าให้มีความหลากหลาย
เช่นประตูรั้วบ้านทาวน์โฮมที่มักเป็นประตูแบบโค้ง
จึงต้องออกแบบให้สอดคล้องกัน
เช่นเดียวกับบ้านที่มีพื้นที่จำกัด
จึงออกแบบประตูให้สามารถเปิดปิดได้
ความง่ายแต่หลากหลายประโยชน์จึงเป็นปัจจัยสำคัญ

เป็นที่ยอมรับในตลาดจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน